ในพื้นที่ที่ศรีนครินทร์กรุงเทพเนี่ยเขาบอกเขาแตกตื่นกันหมดเลยนะ
ค่ะ เห็นลุงคนหนึ่งแกไปนอนอยู่ในคลองระบายน้ำคลองส่งน้ำ
มีแค่ส่วนหัวโผล่ขึ้นมาหลับตาอ้าปาก
นึกว่าตายหรือต้องเป็นอะไรหนักแน่ๆสุดท้ายเป็นยังไงไปดูนะฮะค่ะ
ตำแลนด์
นี่ฮะไปถึงตัวแกลุกเลย แตกตื่นทั้งซอยจริงจริง

เขามาลุ้นกันเนี่ยตอนที่นี่มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งบอก

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแกไม่รอดแน่

โอ้โหนึกว่าตกน้ำตกท่าฮะ

แกลุกพึ่งขึ้นมาเลย ท่านผู้ชมฮะนี่ โอ้โหยิ่งภาพนี้เห็นไหม อืม นี่
ภาพนี้นึกว่าแกไม่รอดหรือเปล่า
ปากหลับตาโอ้โหท่าทางแบบแล้วนิ่งเลยนะ
นิ่งเลยนะ เดี๋ยวดูพอคนมาถึงตัวนะฮะ ดูนะฮะ
นี่ เมื่อกี้แกลุกพึ่งขึ้นมา แล้วคนไปใส่เพลงตอนแรกเนี่ย

เอ๊ะอะไรเลยนะ ทุกผู้ชมฮะสรุปแล้วเนี่ยคุณลุงคนนี้ไม่ได้เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
คือพอถามเอาแล้วลุงลงไปทำไมอะ ไปนอนอยู่อย่างนี้ไปนอนแบบนี้ทำไม
แกบอกแกไปงมหาของในน้ำแล้วมันหลับไป
หลับได้ด้วยเหรอคะ นี่ตอนพาขึ้นมา หลับลึกเลยอะ

ลุงในนั้นไม่มีเหล้าขาว เออเอาละเอาละเดี๋ยวพี่ รับ รับคุยกันเร็ว อะไรนะ
ถ่ายรูปนะเนี่ย เขาอุตส่าห์ลงไปเนี่ย

เนื้อตัวนี่เปื้อนน้ำเปื้อนโครนหมดนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นสิบเก้ามิถุนายนนะฮะ
ตรงนี้คือคลองตาศาสตร์นะครับ

นครินสามสิบหกในกรุงเทพนะครับ วันนี้นี่เราก็ลงพื้นที่ไปปกติจะเป็นแบบนี้คุณเขียนมาสอน ค่ะ
แต่ในคลิปนี้ชาวบ้านโอ้โหมาดูกันเต็มเลยใช่ไหมนี่น้ำข้างล่างเป็นแบบนี้นะฮะ
ได้คุยกับคุณวัชระนะครับ คือหนุ่มฮีโร่ที่ลงไปช่วยคุณลุงนี่ฮะ
คุณวัชระเนี่ยบอกว่ามีวินจักรยานยนต์ที่ขี่รถอยู่แถวนี้เนี่ยมาบอกว่ามีคนจมน้ำ
พอได้ยินนี่ก็รีบมาดูที่เกิดเหตุเลย
พอเห็นก็เลยนี่ก็สาธิตให้ดูว่าผมก็รีบปีนบันไดลงไปช่วย
พอเดินไปเนี่ยใกล้จะถึงลุง
แล้วกะว่าจะดึงขาลุงเพื่อช่วยลุง
ลุงตื่นขึ้นมา ก็เลยช่วยกันพาแกขึ้นมาข้างบนฮะ ค่ะ
บอกว่าอ้าปากก็อ้าได้
น้ำมันก็เริ่มจะเข้าปากแล้วมันเริ่มลึกขึ้นลึก
ขึ้นเรื่อยผมก็เลย

แกบอกแกโดนโคนดูดตอนผมลงไป

พอไปถึงตัวแกแล้วแกเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น

หรือว่าลองลงไปดูก่อนว่า
ถ้าคิดว่าไม่ปลอดภัยก็ค่อยขึ้นมา
แต่ถ้าตัวเองช่วยได้ก็คือช่วยครับช่วยก่อนครับ

คือทางกู้ภัยเนี่ยคุณสมมาตรนะฮะ
เป็นกู้ภัยที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
คุณสมมาตรบอกว่าตอนที่มาถึงที่

ยังไม่ได้ตายหรอก นะแต่เรียกยังไงแกก็ไม่ตื่นสุดท้ายน้องพลเมืองดีเนี่ย ปีนลงไปช่วยนะพอเอาขึ้นมาได้ข้างบนเนี่ยถามว่าแกอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแกก็ไม่ยอมบอกจะพาไปส่งบ้านแกก็ไม่บอกว่าบ้านอยู่ไหนบอกไม่มีญาติ บอก เดี๋ยวเดินกลับเองเท่าที่ ดูเนี่ยคิดว่าแกอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นว่าอยู่ดีๆแอืม คือ ตามคลิป เนี่ยคือผมที่ผมคุยกับแกแกบอก แกมีญาติล้วก็นอนหลับในน้ำหรอก อาจจะเดินลงไป หาของหาของ แล้วแกก็เผลอ หลับ ผมว่าไม่ ค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ อาจจะถูกโคลนดูดแล้วไม่มีแรงจะเดินขึ้นมาเอง อาจจะแบบนอนๆอยู่แล้วก็แบบหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วก็เลยหลับไปเลยคือถ้าปล่อยเอาไว้แล้วน้ำขึ้นมาเนี่ย เนี่ยอันนี้อาจจะเสียชีวิตจริงๆก็ได้อืม อันตราย ค่ะ
คือตามคลิปเลยคือผมที่ผมคุยกับแกแกบอกแกลงไปหาของผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกลงไปหาอะไร เนาะลงไปหาของแล้วแกก็เผลอหลับ แต่จริงๆแล้วผมว่าไม่น่าเผลอหลับหรอกแกน่าจะโดนโคลนดูด โคลนดูดไว้แล้วแกคงไม่มีแรงเพราะแกมีโรคประจำตัวด้วยจากที่ผมสัมภาษณ์มานะครับ แกไม่มีแรงแล้วแกก็ คงจะหลับไปเลยอะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามตามหาคุณลุงท่านนี้นะครับถามจากทางกู้ภัยบอกว่า
แกชื่อ ลุงฮารูนนะชื่อฮารูน หลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ออกไป
ญาติของลุงฮารูนเนี่ยติดต่อมาที่กู้ภัยแล้วนะ
ก็แจ้งประสานอะไรกันเรียบร้อย วันต่อมามีคนแจ้งว่า
มีชายคล้ายสติไม่ดีไปอยู่ในป่าแถวซอยแถวตรงนี้นี่แหละแถวที่เกิดเหตุนี่แหละ
กู้ภัยเขาก็ไปดูให้เอ้าเป็นลุงฮารูนอีกนะ
ก็โทรไปหาญาติให้มารับกลับบ้านญาติบอกว่าลุงฮารูนเนี่ย
แกชอบหายออกจากบ้านบ่อยฮะอย่างล่าสุดก็หายมาสองวันนะ
คือเหมือนกับเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง พอหายไปจากบ้านหลังนี้
ญาติคิดว่าไปบ้านหลังนั้น หายจากบ้านหลังนั้นคิดว่าบ้านหลังนี้ ค่ะ
เนี่ยสุดท้ายแกเนี่ยไปนอนอยู่ในคลองแล้วก็ล่าสุดก็ไปอยู่ในป่าข้างทางอีก
แต่พลเมืองดีที่ลงไปช่วยก็บอกเลยว่าคุณลุงบอกว่าโครนดูดจริงค่ะพี่อุ๋ย
แล้วน้ำมันก็ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยมันอันตรายมากนะคุณลุงนะ
อย่าไปเผลอหลับแบบนี้อีกนะคะ คุณผู้ชมคะ ครับ